คุณผู้ชมครับมาดูว่าเรื่องนี้อาถรรพ์หรือเปล่า

คือพระท่านช่วยกันสร้างเมนใหม่เป็นเมนดิน

มีคนทั้งที่อยู่ในหมู่บ้าน
และเคยอยู่ในหมู่บ้าน

สงสัยเป็นอาถรรพ์เมนใหม่เมนดินนี่แน่แน่ ชาวบ้านนาแขมตะบนนาแขมอำเภอเมืองเลยครับ
เล่าบอกว่าพระสองรูปในวัดป่าช้าบ้านนาแขมเนี่ยนะครับช่วยกันสร้างเมนเตาดิน
ลักษณะเป็นแบบก่ออิดยกเป็นเชิงตะกอนแบบโบราณนะคุณผู้ชมฮะนะครับห่างจากเมนเก่า
คือเมนเก่าสร้างมาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วอยู่กันไม่ไกลหรอกแต่ แต่เมนดินเนี่ยไม่มีการผ่านพิธีกรรมทางศาสนา
ที่สำคัญชาวบ้านไม่รู้เลยเรื่องการสร้างเมนเชื่อกันว่าอาถรรพ์ลี้ลับแน่ๆเลยเพราะว่า สร้างเมนเตาดินเนี่ย
เสร็จมาสองเดือนเกิดเรื่องประหลาดคือตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะมีชาวบ้านในหมู่บ้าน ทั้งที่ยังอยู่ในหมู่บ้านแล้วเคยอยู่ในหมู่บ้านแล้วไปหากินที่อื่นตายแล้วสิบแปดศพครับคุณผู้ชมฮะในช่วงเวลาสั้นๆเขาเลยมองว่านี่แหละอาเพศหลังจากกลายเป็นกระแสข่าวนะครับพระที่อยู่ในวัดนะครับก็มีแค่สองรูปเท่านั้นนะฮะก็ตัดสินใจ

ไว้มันก็บ่เป็นหยัง ครับผมแล้วแล้วในเรื่องของชาวบ้านเนี่ย
เขาเชื่อไหมว่าเป็นว่าเป็นอาถรรพ์ครับที่ตายหลายๆศพ โอ้มันก็
ครึ่งต่อครึ่งกันแล้วครับ คิดเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์นะครับ แมน